ท่านผู้ชมครับวันนี้ทวิตเตอร์เนี่ยติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งเนี่ย
แฮชแท็กโรงเรียนเรือติดถนนย่านศรีราชาเนี่ยตั้งแต่เช้า
ใช่ค่ะ ตั้งแต่เช้านะฮะผมดูล่าสุดในขณะนี้ก็ยังเป็นอันดับหนึ่งอยู่นะฮะ ค่ะ
เพราะว่ามีคนเขาติดแฮชแท็กนี้เพื่อหวังจะให้ทางโรงเรียนเนี่ยออกมาจัดการหน่อยนะครับ
เนื่องจากเพื่อนของน้องที่ถูกกลุ่มเพื่อนรุมทำร้ายในโรงเรียนเนี่ย
กลุ่มที่ทำร้ายเขาเหมือนกับว่าไม่ได้ถูกลงโทษอะไรเลย
ถูกลงโทษก็น้อยมากแต่คนเจ็บเนี่ยถึงขั้นเข้าโรงพยาบาล
มีคลิปหลายเหตุการณ์เหลือเกินนะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวดูนะฮะคลิปที่เขาแชร์กันนะครับ แล้วเพื่อนเราอะดูดิ นี่ฮะ เมื่อสักครู่ในห้อง นี่สนามฟุตบอล ค่ะ
ค่ะคำถามคือทำไมทางโรงเรียนถึงปล่อยประละเลยปล่อยให้เด็กนักเรียนเนี่ย
โอ้โหไปรุมเพื่อนแบบนี้
ใช่ครับ แล้วที่เขาแชร์กันในทวิตเตอร์เนี่ย
มีหลายคลิปหลายเหตุการณ์นะฮะมีหลายมุมนะครับ
นี่ก็เป็นมุมหนึ่งที่อยู่ในห้องนะฮะ

เหตุการณ์นี้เนี่ย คนที่เขาแชร์กันแล้วก็ติดแฮชแท็ก
โรงเรียนเรือติดถนนย่านศรีราชาเนี่ยฮะที่ชนบุรีนะครับ
บอกว่าเด็กนักเรียนชายในโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
นี่อีกที่หนึ่งเห็นไหมลักษณะเป็นลานตรงนี้นะครับ

ถูกเพื่อนลุมทำร้ายหลายต่อหลายครั้งจนเพื่อนๆช่วยกันติดแฮชแท็ก นะฮะ

ต้องการช่วยเพื่อนที่ถูกทำร้ายนะครับ
อย่างน้องคนนึงเนี่ยติดแฮชแท็กเอาไว้นะฮะโรงเรียนเรือติดถนนย่านศรีราชา
ถ้ามีคลิปอีกเดี๋ยวขอดูคลิปที่ยังไม่ได้ดูเมื่อสักครู่นี้หน่อยนะฮะ
นี่นะฮะตรงนี้นะครับ แล้วก็บอกว่าเพื่อนเราคือคนที่ไปต่อยก็คือคนที่ไปรุมเขาอะ
รุมยี่สิบหนึ่งอะ อย่างในห้องเมื่อสักครู่สี่หนึ่ง ยี่สิบหนึ่งก็มีนะครับสนามฟุตบอลอะไรพวกนี้นะครับ อืมค่ะ
เด็กบอกว่าคุณครูไม่ทำอะไรเลยทำได้แต่พักการเรียนแต่ไม่ให้ออกจากโรงเรียน
แล้วนี่ไม่ใช่ครั้งแรกด้วย ช่วยหรือให้คนอื่นเห็นด้วยนะคะ ยังไม่มีความคืบหน้าจากทางโรงเรียนเลยค่ะ
นี่นะฮะท่านผู้ชมครับเด็กที่ถูกก่อเหตุเนี่ยตามข้อมูลที่เพื่อนเขาแชร์กันนะ
เขาก็เลยตั้งคำถามว่าเอ๊ะโรงเรียนเนี่ยเหตุการณ์ขนาดนี้เนี่ย คนที่ไปรุมทำร้ายเขาเนี่ยโดนแค่พักการเรียนเหรอ
แล้วคนอื่นจะปลอดภัยไหม ค่ะแล้วน้องที่โดนทำร้ายจะกล้ากลับไปเรียนเหรอคะ ค่ะ นี่ฮะเนี่ยเขาไปเยี่ยมเพื่อนมาเนี่ย
แล้วคนอื่นล่ะเกิดเอ้าทำร้ายเขาโดนแค่นี้แล้วยังได้เรียนกันต่อแล้วมันจะเข็ดกันไหม

ครับนี่เพจสิทธิ์เก่าของของโรงเรียนนะฮะออกมาโพสต์นะครับบอกว่าได้รับข้อความจากผู้ปกครองเป็นจำนวนมาก
แล้วก็สอบถามครูกับนักเรียนหลายคนจนทราบว่าเด็กกลุ่มนี้มีพฤติกรรมก่อเหตุแบบนี้หลายครั้งหลายคน
แบบไม่เกรงกลัวอะไรเลย ก็เลยเรียกร้องให้โรงเรียนเนี่ยออกมาดำเนินการขั้นเด็ดขาด
เพื่อรักษาชื่อเสียงของโรงเรียนแล้วก็ความปลอดภัยของเด็กนักเรียนในโรงเรียนด้วย
ล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับเมื่อสี่โมงเย็นที่ผ่านมาครับผู้สื่อข่าวของเราที่ชนบุรีนะครับไปติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้นะฮะ
พบว่าทางตำรวจเนี่ยตำรวจสพศรีราชาไปที่โรงเรียนที่เกิดเหตุแล้วนะครับ
โรงเรียนแห่งนี้นะฮะ พรุ่งนี้เนี่ยเขาจะประชุมคณะกรรมการบริหารของโรงเรียนกันเกี่ยวกับบทลงโทษของนักเรียนที่ก่อเหตุนะครับ
แต่เบื้องต้นอาจารย์ที่โรงเรียนบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นถ้าตามคลิปคลิปหนึ่งนะ สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีเนี่ยคลิปนี้ฮะสิบห้ามีนาคมในห้องเรียนชั้นมสาม
เด็กก่อเหตุมีสี่คนเด็กถูกทำร้ายหนึ่งคนทั้งหมดเป็นเพื่อนนักเรียนห้องเดียวกันทางโรงเรียนเนี่ยพาเด็กที่ถูกทำร้ายไปโรงพยาบาลส่วนเด็กสี่คนตอนนี้สั่งพักการเรียนในเบื้องต้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เรียกประชุมบอร์ดใหญ่ของโรงเรียนนะฮะและจะชี้แจงข้อเท็จจริงกับผู้ปกครองรวมทั้งเรื่องบทลงโทษเพิ่มเติมของนักเรียนทั้ง

แล้วก็ขึ้นแคปชั่นบอกขอโทษนี่ฮะ ขอโทษด้วยนะครับ
ผมยืนยันว่าจะไม่ให้มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีก
ส่วนที่เหลือที่พิมพ์ยาวเนี่ยเป็นลักษณะของรุ่นพี่คนหนึ่งที่เขาก็แชร์ไว้
ไล่เลี่ยงเหตุการณ์เอาไว้ว่าอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นนะฮะ
แต่ไม่ว่าจะเหตุการณ์ยังไงคุณก็ไปทำร้ายเขาอย่างนี้ไม่ได้
ใช่ค่ะต่อให้เป็นเยาวชนนะคะถ้าเป็นเยาวชนแต่ถ้าไปทำร้ายเพื่อน
ครั้งแล้วครั้งเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้วก็ทางคนที่ถูกทำร้าย
เขาสามารถดำเนินคดีข้อหาทำร้ายร่างกายได้นะคะ
ถูกต้องคือคือฝั่งนึงเนี่ยถ้าถูกดำเนินคดีอาญาขึ้นมา
อนาคตแน่นอน เสียอนาคตเป็นประวัติด้วย
อีกฝั่งหนึ่งที่ถูกทำร้ายเนี่ยนะโอ้โหถ้ากระทบกระเทือนสมองสมอง
เขาเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยเขาทำยังไงเขาอยู่มสามเอง
ค่ะแล้วก็สภาพจิตใจแล้วเขาต้องกลับไปเรียนที่เดิม
เจอเพื่อนกลุ่มเดิมที่มารุมทำร้ายเขาอะ
คือตอนนี้เขารู้ชื่อโรงเรียนแล้วล่ะนะฮะเชื่อว่าท่านผู้ชมก็อาจจะพอรู้บ้างแล้ว
เดี๋ยวฟังพรุ่งนี้ทางโรงเรียนเขาแถลงอีกครั้งกันแล้วกันนะฮะจะได้เปิดเผยกันกันให้ชัดเจน